อะไร

แต่คราวนี้ไม่ได้พาไปวัดค่ะ
พาไปขอโชคขอลาบกับต้นไม้หน่อย
ที่ไหนยังไงต้นอะไรล่ะจ๊ะตามไปดูจ้า
อ้าวเป็นต้นที่ยังยืนต้นอยู่ด้วยนะ

กันที่วัดโบดราชศรัทธาตำบลบางระกำอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง
อ่า ที่บอกว่ามาที่นี่แล้วพามาดูต้นไม้เนี่ย
ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยเขาเห็นชาวบ้านเดินทางมาขอโชคขอลาบ
บริเวณนี้กันเยอะนั่นก็คือต้นยางนา
แล้วก็ต้นตะเคียนขนาดใหญ่ที่มีอายุกว่าหนึ่งร้อยปีครับ
แล้วข้างก็จะเป็นสารไม้ทรงไทยที่ตั้งอยู่เอาไว้เนี่ย
ให้ชาวบ้านได้มากราบไหว้กันด้วยนะคะ
แล้วก็เดินทางมาถึงมาเจอกับคุณน้ำเพชรวงออน คุณน้ำเพชร
เธอก็เล่าให้ผู้สื่อข่าวของเราฟังบอกว่านี่นะ
งวดที่ผ่านมาเนี่ยเธอฝันด้วยนะ
ฝันเห็นต้นยางนาแล้วก็ต้นตะเคียนคู่เออ
ส่วนในฝันเนี่ยเธอได้ยินเสียงเป็นเสียงผู้หญิงยังไง
พูดประมาณว่า ไม่มาเหรอ ว่า ไม่มาเหรอ
ไม่มารอแบบนี้เสียงแบบหลอนเลยค่ะคุณค่ะ
พอตอนเช้าตื่นมาโอ้เธอตกใจครับ
ก็เลยรีบมากราบไหว้ที่บริเวณนี้ทันที
และมากราบไหว้อย่างเดียวไม่เท่าไหร่เนาะ

ก็มาหวังว่าเออจะเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคกันด้วยนะคะ
แล้วก็บอกกับเพื่อนในหมู่บ้านไป เล่าอะไรต่างให้เพื่อนฟังนะ
ปรากฏว่าอะไรรู้ไหมยังไงถูกรางวัลกันไปสิบเจ็ดคน
สิบเจ็ดคน สิบเจ็ดคนฟังไม่ผิดงานนี้ก็เลยอ่า
ไม่ได้มากันคนสองคนแล้วค่ะมากันทั้งหมู่บ้านนะคะ
มาแก้บนนะสิคะพอมาแก้บนกันเสร็จแล้วกำลังจะกลับบ้านค่ะคุณ
อยู่อยู่ค่ะเธอบอกว่าว่า
รู้สึกเหมือนมีคนสะกิดมีคนสะกิดสะกิดให้หันไปมองทางต้นยางนา
แล้วก็แบบพอสะกิดแล้วเธอหันไปอะ เห็นชัดเลยชัดเลย
ชัดเลย ชัดเลยว่าไม่มีอะไรมีแต่ต้นยางนากับต้นตะเคียน ชัดเลยว่า
เธอบอกว่าโอ้เอาอย่างนี้แล้วกันเอาเป็นว่างวดนี้
เดี๋ยวขออีกสักงวดไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคต่ออีกสักนิดแล้วกัน
แต่ว่าอันนี้มันเป็นเรื่องราวของความเชื่อนะคุณผู้ชมนะ
ไม่ได้มีใครที่ไปตรงนี้แล้วถูกทุกคนจริงอันนี้มันก็อาจจะเป็นความบังเอิญว่า
เขาซื้อเลขเดียวกันไงทุกคนนึกออกไหม
ก็เลยถูกกันไปสิบเจ็ดคนแต่ถ้าเกิดว่าบางคนซื้ออย่างองค์อย่างอื่น
ก็ไม่แน่เหมือนกันอันนี้มันขึ้นอยู่กับดวงของใครของมันด้วย
ไม่ใช่ว่าทุกคนจะโชคดีแล้วก็ถูกรางวัลเหมือนกันหมดนะคะ
เรื่องราวความเชื่อเนาะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ
เพราะคนโชคดีก็มีอยู่คนโชคยังไม่มีก็มีอีกเยอะ